เอาล่ะมีอีกแล้วคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วผมร่วง
คราวนี้เป็นพนักงานขายรถจักรยานยนต์เธอเป็นผู้หญิง
ผมล่วงเกือบทั้งหัวเลยเขาบอกแบบนั้น
ต้องใส่วิกไปทำงานแล้วเสียเงินรักษาเอง
บอกเสียไปเป็นหมื่นแล้วตอนนี้
นี่ครับผู้สื่อข่าวไปพบกับผู้เสียหายนะครับ
ร้องเรียนผ่านสื่อคือนางสาวมนัญญาเผือกภูมิ
แล้วมีอาการผิดปกติคือมีอาการผมร่วงผมบาง
จนหัวล้านซึ่งปัจจุบันนี้เธอเสียค่าใช้จ่ายเอง
ไปหาหมอที่คลินิกเอกชนอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ปัจจุบันมาทำงานต้องใส่วิกมาจากบ้านน่ะแล้วใช้ชีวิตอย่างยากลำบากโอ้โหดูเก็บรวบผมจากพื้น นะฮะ ใช่ หลังจากฉีดวัคซีนกลับบ้านนะครับเธอไม่สบายเป็นไข้สองวันได้ อืมโอ้ ลูกอย่างนี้ก็ตกใจนะคะเนี่ย อืม
ปวดหัวตัวร้อนปวดข้อหนาวเพลียนะฮะเหนื่อย
อย่างนี้อาการปกติหลายคนเป็นผมก็เป็น
ประมาณสัปดาห์กว่าหลังจากฉีดวัคซีนมาสังเกต
ผมร่วง เวลาสระผมก็หลุดไปกระจุกกระจุก
นั่งเฉยลมเป่าเสยผมผมยังล่วงเลย

เบื้องต้นหมอบอกว่ามีภาวะเลือดซีดนะฮะ
ซึ่งหมอให้ยามารับประทานแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
บางครั้งเงินไม่พอก็ไปขอเบิกเงินล่วงหน้าจากเจ้านาย
ที่ทำงานมาก่อนเพื่อจะหาเงินไปให้หมอรักษา
ตอนนี้ลำบากมากไปไหนมาไหนอายผู้หญิง
ผู้ชายยังอายเลยนะครับ นี่ต้องใส่วิก
ใช่ฮะแต่ครอบครัวเพื่อนที่ทำงานเจ้านายเข้าใจ
แล้วก็ตอนนี้หาวิกผมมาใส่แล้วเวลาออกไปข้างนอกหรือไปทำงาน
ล่าสุดเธอไปติดต่อที่สาธารณสุข
เขาก็เตรียมเอกสารจะให้เดินเรื่องนะฮะ
ก็แต่บอกว่าไม่เห็นได้ดูแลอะไรเท่าไหร่เลย
คือเธอเนี่ยปัจจุบันต้องทำงานต้องบริการลูกค้า
ความมั่นใจไม่มีนะครับมีใครการันตีได้ไหม
เธอถามว่าเนี่ยมันเป็นผลจากวัคซีนไปโรงพยาบาลหยุดงานไป
ก็เสียค่ายาค่าละสองพันสามพันนะฮะอันนี้แค่รักษารากผมนะ
แต่ค่าใช้จ่ายอื่นอีกเยอะแยะเอาฟังเธอเล่าหน่อยครับ

อาทิตย์กว่าผมเริ่มร่วง
แต่ก็ยังไม่ได้อะไรมาก

คือมันเป็นกรรมแบบตกใจอะค่ะ

ครับผมต้องถอดวิก
คือมันไม่ดีขึ้นนะคะ
เนี่ยคือรักษามาตลอดตั้งแต่
ตั้งแต่เราฉีดวัคซีนวันที่สิบหกวันที่สิบ
ระยะเวลาแค่สามอาทิตย์เราก็ไปหาหมอเลย

ค่ะทุกวันนี้ก็ยังต้องหาหมออยู่ทุกอาทิตย์
หมอก็ไม่ได้การันตีว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
ต้องใช้เวลารักษาสามถึงหกเดือนหลังจากนี้แล้วจะเป็นเหมือนเดิมไหม
เขาก็ไม่ได้รับประกันให้เราได้อะค่ะ อืม น่าเห็นใจ
น่าเห็นใจจริงเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นใจด้วยนะคะ ใช่ครับ